พาไปที่โคราชนครราชศรีมาปากช่องไปกราบไหว้หลวงพ่อขาวเอาแบบเน้นๆเลยครับ
เดินทางกันก่อนพร้อมออกเดินทางได้สาม สอง หนึ่งไป
แบบโอ้โห แล้วคือมองเห็นท่านตระหง่านเลยค่ะ แล้วคุณเห็นไหม
อันนี้คือปากช่องแน่เลย ถูกต้อง ปากช่องนี่แหละครับถูก
โอ้โหเรียกว่าไปง่ายใกล้กรุงเทพด้วยนะ
วัดเนี่ยฮะชื่อว่าวัดเทพิทักษ์ปุณารามอยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอปักช่องจังหวัดนครราชสีมา
วัดแห่งนี้ฮะมีพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่คือ พระพุทธสกลศรีมามงคลหรือหลวงพ่อขาว เนี่ย ความ
สูงนี่สูงมากนะอันนี้มีองค์เล็กอยู่ข้างหน้าด้วย
ที่องค์ใหญ่ที่เห็นอยู่ด้านบนนั่นน่ะเอาไปเอาขนาดตรงนั้นก่อน
ขนาดหน้าตักกว้างสัก ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เมตรสูง สี่สิบห้า เมตรนะคุณผู้ชม

ตัวองค์พระเนี่ยสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กทาทับด้วยสีขาว
ก็จะมองเห็นแต่ไกลเลยล่ะ
ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาที่สูงจากพื้นนะ
สูงจากพื้นดินสักหนึ่งร้อยสิบสองเมตร

ค่ะ อลังการยิ่งใหญ่
ยังว่าไม่สูงได้ไงมันต้องสูงอยู่บนเขา
นั่นแหละ คนเขาจะได้เห็นจากไกลแล้วเนี่ยทางขึ้น
สามหนึ่ง หกสามหนึ่งอะไรอะ

ให้ได้เห็นกันก่อน คุณว่าคุณถึงสามสิบเอ็ดขั้นไหมเวลาคุณไป

สิบ เดิน แล้วเดินกลับ ยังไม่ทันจะขึ้นสักขั้นเลย แล้วก็เดินต่อ แล้วก็ นั่งพัก

อ้าวแต่ไอ้ตอนลงนั้นเยอะกว่านะ

ขึ้นไปหกสามหนึ่ง ตอนลงเนี่ยหนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ ฮะ
ห้าสิบขั้น คุณหาอะไร ฮะ หา
มีไหมล่ะ ไม่มี จะไปที่นี่จะขึ้นไปข้างบนคุณต้องพร้อมกายและใจ

เขาบอกว่าขึ้นไปสักการะหลวงพ่อขาวถึงที่แล้วแล้วก็โอ้
คุณจะได้เหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลอย่างเต็มที่

คุณดูจากมุมบนสวยไหมสวยมากมันคุ้มค่าที่คุณผู้ชมจะเสียเข่า
ไม่ได้แล้วแหละ แข็งแกร่งแข็งแรงกันดี
ก็ขึ้นกันไปคุณผู้ชมฮะแล้วก็ลงมาก็คอยประคองกันด้วย
ลงยังได้เลย จริง ตอนลงมันจะไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้น

เพราะว่ามันอาจจะแบบลดความลาดชันด้วยการทำขั้นให้มันเยอะ

เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่อีสานอยู่แล้วจะเข้ากรุงเทพ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประตูทางเข้าสู่กรุงเทพ

ดัชชาดัชชาดัชชาดัชชาเดี๋ยวมันต้อง